บัตรประชาชนค่ะ นะฮะ ที่ ไม่ระบุ ใช่ไหมครับ ตอบมาแล้วนะครับว่า ข้อมูลในบัตรประชาชนที่ไม่ระบุคือส่วนสูงข้อนี้ เอาเป็นว่าส่วนสูงแล้วกัน ค่ะ ใช่ ค่ะ
บัตร
เลือดเนี่ยมันเป็นของบัตร เก่า บัตรใหม่คุณคุณว่ามัน ไม่มี บัตร เก่าใช่บัตรบัตร เอออืม เออเห็นไหมแปลว่าบัตรของน้อง ไม่มีกรุ๊ปเลือด
แต่มีบอกว่าตัวเองอยู่ในกรุ๊ปไลน์ของใครบ้าง
ส่วนสูงอย่างที่บอกกันว่าที่บอกไปยืนถ่ายก็จะเห็นว่าตัวเองสูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ

มาที่พิชชี่บ้างนะครับดูซิ ว่าจะกลับไปอ่านข่าวหรือกลับไปขายร่มต่อนะฮะ ค่ะ
ยังไม่ได้คะแนนนะเรานะพี่ชี่นะ
พร้อมแล้ววงล้อมหาชนมาครับ
เหลาโจกงเหลาโจมาส่งสี่ท่านนี้มามีพี่อ้วนนะฮะคุณศักดิ์นะฮะคุณเบียร์แล้วก็น้องส้ม ใครดี
สวัสดีครับ ชื่อศักดิ์นะครับ เป็นพนักงานบริษัทครับ
ก็ว่างๆเนี่ยก็จะชอบดูการ์ตูน

เราเบิกบาน

กำลังพยายามนึกอยู่ครับ
พี่จำได้ว่าตอนเด็กๆอะจะต้องตื่นขึ้นมาดู

ผงาย ฉงนผงาย ต่อจากนี้ ยิ้มรับวันใหม่ให้แก่กัน อะไรนะ ยิ้มรับวันใหม่
เพื่อนๆฟังนะพี่น้องพ้องหมู่

โทษนะคะรายการ Who's Asking Thailand

เร็วไวอะคือจริงๆแอบลังเลเร็วไวกับทันใด
อ่าอันนี้คิดว่าน่าจะมาเร็วไวสอง

เชอรี่บอกว่ามารายการนี้ห้ามใส่เสื้อสีดำ

เลยจัดเต็มมาให้ เออนี่เหมือนพี่แต่ที

และท่อนต่อไปเขาร้องว่า
เราเบิกบานรีบมาเร็วไว
Sorry sorry เราก็จำได้ใช่ไหม เออเราก็จำ ได้ เราจำได้ เพื่อนๆพ้อง หน้าพี่น้องพ้องผม ขอบคุณ
พี่ป๋องด้วย อ่ามอบดวงดาว

รับไปอีกหนึ่งดวงดาว
ตอนนี้เนี่ย คือเมื่อกี้กดดันเพราะเพื่อนสองคนตอบถูก จะรู้จะรู้
ตอนนี้กลับบ้านไปก็ไม่อายใคร
ได้แล้วหนึ่งข้อไงได้ไปสามคะแนน
มาที่คุณก๊อฟบ้างอ่าคุณก๊อฟตอนนี้มีสามคะแนนนะฮะ
สะสมไว้นะครับ ตอนนี้จะได้อีกสามหรือไม่มาดูกันนะครับ

พร้อมแล้วหมุนเลย
โอเค มี คุณถุงแป้ง มีคุณวิม มีน้องทรายแล้วก็มีคุณวิว รายการนี้ ขอบคุณกันบ่อยจัง

คุณซายนะมาคุณซายแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องทรายค่ะ หนูชอบทำอาหารมากเลยค่ะ
หนูจะช่วยคุณแม่นะคะทำอาหารทุกวันเลยค่ะ

แม่เรือนนะ ด้านทำอาหาร

ไปเลยน้อง เยี่ยม นี่ สามเหรียญนะครับมาฟังคำถามครับผม เชื่อพี่ครับ

พี่พี่นึกก่อนนะ แว็บแรกคือพี่ว่าขาวกับส้มไม่น่ามี ครับ

กระป๋องกับสีแดง คนอยู่ตรงกลางต้องเด่นสุด กระป๋องมันสีแดง
เพราะพื้น ในรูปของแม่ครัวจะไม่ใช่สีแดงครับหลัก การ
ดังนั้นผมว่าแม่ครัวต้องใส่สีแดงครับ

คุณก๊อฟตัดสินใจตอบไปแล้วนะครับว่า

ส่วนคนกลางเขาใส่สีส้ม
สีแดง นะ ซ้าย

ตอนนี้นะครับ คุณผู้ ชมครับ คะแนนสามเราก็ เดาว่า แดง
คะแนนเท่ากันแล้ว

ในรอบที่สามอาม่ารอบสุดท้ายนะฮะ

มีคุณลูกไม้นะฮะคุณแสนดีนะฮะ
แล้วก็มีน้องเอมกับน้องจุแล้วก็

ของเธอหรือเปล่า คุณซุปค่ะ ซุป ตา อะ เลือกมาแล้ว

ช็อตเนี้ยแอ๊ะแอ๊ะอย่างนี้

อันนี้น้องตุ๊ก อันนี้พี่ศพ

โอ้ช่วงนี้พี่ป๋องฮอตเนอะขายดีมากเลยนะ
ลงกี่เหรียญดีพี่ป๋องกับน้องใบตอง
หม่องเอาสองก่อนได้ไหมมันจะได้เหลืออีกรอบ ลุยไปเลย

สาม สามค่ะ สี่ อ่า
ตองค่ะ นี่นี่
พร้อมแล้วฟังคำถามครับ

จะทำมาจากขนห่านหรือขนเป็ด

คำถามยากมากเลย อะ โอ้

แบบทั่วอาทิตย์ครับ แต่ว่าไม่ ทราบเลยครับพี่ก๊อฟรู้ไหม

ไม่รู้ว่าส่วนไหนใช่ไหมแต่รู้มาจากขนเป็ดขนห่าน
เราก็รู้แค่ว่ามันมาจากขนเป็ดเหมือนกัน

ทำขนแบต เดี๋ยวต้องตัดที่ว่าถ้า

มือนกัน ใช่ ลังเลระหว่างขนหลังกับขนหาง แต่

คะแนนจะได้หรือไม่เฉลยครับ

จากปีกข้างซ้ายของห่านหรือเป็ดเท่านั้นครับ

เพราะว่ามันจะช่วยในการหมุนของลูกแบตเวลาตีครับ

ไม่ปีกขวาองศาของการขึ้นมันอาจจะไม่ได้ไง

มันจะบิดนิดนึงอย่างนี้ครับ อ๋อเหรอฮะ นี่ นึกออกไหมเวลาสร้างสนามแบดก็ต้อง รู้กันทุกคน พอเฉลยแล้วฉลาด ตีตะกี้ตีตะกี้ถามเดี๋ยว

ตีแบดนี่ก็บอกอ่านกีฬาแต่ไม่ได้ ทำขนลูกไก่ขน เออ เออ

มันอย่างนี้ มันต้องบิดนี่
ไม่เลี้ยง จะรู้ ไหมขนขวาขนชอบมาก

เฉลย สมแล้ว
เตี้ยนี่เอาไม่เป็นไร นะ สามคะแนนไม่ได้ไปนะ เสีย ค่ะ

ไม่ได้ไป นะฮะ ของใบ ยากมากจริง

มาที่พิซซี่บ้างพิซซี่เองก็มีสะสมยังยังยังแล้วของคุณ
ก็มีอยู่สามเหมือนกัน ถ้าข้อนี้ได้ก็จะเป็นหก ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าข้อนี้ทำได้ใบตองจะกลับไปอ่านข่าวบันเทิงได้ทันทีเลย

พร้อมแล้วนะครับวงล้อมหาชนมา
มาครับหมุนเลย
มีนะครับสี่ท่านนะฮะมีคุณนุ่มนะครับคุณปิงนะฮะคุณดรีมแล้วก็พี่ประหยัด

เคยเล่นหวยถูกเลยสักงวด อ๋อ

เอาน้อง Dream เผื่อ Dream ของพี่จะ come true ค่ะ เออ

สวัสดีค่ะ ชื่อดีมค่ะ หนูชอบเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ

รู้ค่ะ เป็นเพลงที่สบายมากไม่ต้องลุก ไม่เคยเอาเลยอะ
เชอรี่นั่งเฉยตลอดเลยอะเชอรี่ เพื่อนไม่เพื่อน

ค่าตัวที่พูดตรง เพราะฉะนั้นเราสองคนเราเหนื่อยมากพูดตรงอะ เออ
โอ้โห ไอ้เข้มชื่อเหมือนนะฮะหนังไทยโบราณมาก ตอนนี้เหลือ ทั้งหมด สี่เหรียญ น่ากลัวมาก กี่อันคะ สามค่ะ
ครับ ค่ะ มีคำถามนะคะ พระอภัยมณีมีเมียกี่คนคะ นี่พระอภัยมณีบ้าง พระอภัยม

ใช่
ม้าเป็นเมียผ้าใบ บ้าเหรอมาดิ
ผีเสื้อสมุทรนางเงือกนี่อยู่ในนี้ไหม

ปีก็น่าจะเป็นเมียพระอภัย

ใช่ ตอนสมัยเด็กดู แต่ จักรจักรวง วง ขุนช้างไม่ สามก็สี่ไหม

ผมว่าลังเลระหว่างสามกับสี่ นะครับ ค่ะ
แต่ ว่า พระอภัย มณีเจ้าชู้ นะเอา แว็บแรกในหัวแล้วกัน เหมือน รี บมาเร็วไวเมื่อกี้นะ เออแต่แว็บแรกก็ สี่เหมือนกัน อืม
เว็บแรกคือสี่คนนะครับ

อ่าม้วนเสือรอเลยนะ
แต่ถ้าตอบผิดมีสิทธิ์ลุ้นต่อไปนะครับ
เฉลยใช่สี่หรือไม่ครับ
จริง